ส่วนที่สงขรามีผู้ชายคนหนึ่งเขาวิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
ตะโกนช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมโดนทำร้ายมา

โอ้โหโดนตีจนแบบแขนหักห้อยเลยอะครับ

กู้ภัยมาถึงก็ประถมพยาบาล
คนเจ็บที่พยายามจะประคองตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมา

เพราะเขาบาดเจ็บแล้วเขาส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะตอนสามทุ่ม
ตำรวจสภหัดใหญ่พร้อมกู้ชีพ
มิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพราะมีคนแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ที่บ้านเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่ที่สงขรา
เมืองต้นคนเจ็บมีแผลฉีกขาดแล้วก็มีเลือดออกที่ศีรษะเยอะมากเลย
แขนก็หักด้วยตามร่างกายมีบาดแผลหลายแห่ง
ตรวจสอบในตัวไม่พบหลักฐานว่าชื่ออะไรมาจากไหน

เขาบอกว่าเขาชื่อนายจิรานุวัฒน์สมบูรณ์อายุห้าสิบปี
แล้วเขาบอกว่าถูกวัยรุ่นทำร้ายก็วิ่งหนีมาสามร้อยเมตรจนหมดแรง
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
ทีนี้แถวบ้านนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ออกไปดูก็เห็นผู้ชายคนนี้ฮะร่างกายเต็มไปด้วยเลือด
โดยเฉพาะที่หัวเขาเนี่ยเลือดเยอะมากแขนก็ห้อยแขนหักเลย
ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าช่วยเรียกตำรวจให้ผมหน่อย

พอมาเห็นสภาพก็ตกใจมากก็เลยช่วยแจ้งตำรวจให้ครับ
บาดเจ็บมาเยอะไหมพี่?
ตอนนั้นไม่ค่อยกล้าดูเท่าไหร่แต่เห็นแค่แผลที่หัวนี้ใหญ่มากเลือดอาบ
สภาพนี้น่วมนะฮะสะบักสะบอมทีเดียว
วันนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่อีกครั้งไปถามชาวบ้าน
ทุกคนไม่เคยเห็นนายคนนี้มาก่อน
ก็คงคิดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่หรอกครับ
น่าจะเป็นคนที่อื่นถูกทำร้ายแล้วก็เดินมาวิ่งมาแถวนี้
อาการล่าสุดรู้สึกตัวแล้วนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ส่วนสาเหตุเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ